คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเรียนจบสูงขนาดไหน
ถ้าเกิดไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเหล้าเรื่องของยาก็หมดอนาคตได้
ผู้ชายคนนี้เรียนจบวิศวะมาพอทำงานปุ๊บเริ่มกินเหล้า
หนักขึ้นหนักขึ้นเริ่มติดเหล้าเถื่อน
สุดท้ายออกจากงานไปดื่มแต่เหล้าอยู่บ้านสภาพเป็นแบบนี้
นั่นคือเขา นี่คือหนุ่มวิศวะที่บอกว่าอนาคตต้องไกลแน่
นี่ไงถึงบอกว่ากินเหล้าอย่าให้เหล้ากินเรา
ถูกต้อง อันนี้โดนเหล้ากินแล้วหมดอนาคตสภาพเลยเป็นแบบนี้ครับ ใช่ไหมคะ
นอนสิ้นฤทธิ์แบบนี้สุดท้ายเนี่ยตำรวจมาถึง
แล้วก็มาช่วยเคลียร์เพราะก่อนที่เขาจะเป็นสภาพนี้เขาคุ้มครั่งก่อน
อายุสี่สิบสองปีแล้วนะครับคุ้มครั่งอยู่กลางถนนอารวาส
ลายข้าวของของชาวบ้านจนคนเป็นแม่ของเขานั่นแหละ
ต้องรีบแจ้งตำรวจมาช่วยหน่อยเพราะลูกอารวาสหนักเหลือเกิน
พอตำรวจไปถึงมีขวดเหล้าถูกคว่างแตกกระจัดกระจาย
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณประสิทธิ์ขอใช้เป็นนามสมมุติแล้วกัน
อายุสี่สิบสองปีแล้วนอนแน่นิ่งแต่ว่าโอ้โหกินเหล้าคลุ้งเลย
ตำรวจก็ช่วยกันเอาตัวขึ้นมาเอากู้ภัยมาใส่เตียงไป
เดี๋ยวเอาไปบำบัดต่อที่โรงพยาบาลน่านเพราะว่าติดเหล้ามันบำบัดได้
เพื่อนของเขาชื่อว่าในดำบอกว่าเพื่อนผมเนี่ยนะ
เขาเรียนจบวิศวะมาจากสถาบันชื่อดังเลยแถวในกรุงเทพแถวลาดกระบังนี่แหละนะ
เป็นนุ่มวิศวะโอ้ยใครก็ชื่นชมจบวิศวะอนาคตต้องไกลทำงานต้องได้เงินเยอะ
แต่พอจบมาอันนี้เขาเล่านะคุณดำเขาเล่า
พอจบมาทำงานไปเริ่มดื่มเหล้าไปทำงานไปดื่มเหล้าไป
นะฮะติดเหล้าอย่างหนักจนสุดท้ายต้องออกจากงานคุณผู้ชม
เพราะติดเหล้าหนักจากนั้นครับกลับมาอยู่ที่บ้าน
พอกลับมาอยู่บ้านก็ดื่มแต่เหล้าแล้วชอบมากเลย
เหล้าเถื่อนชอบที่สุดเลยจนครอบครัวต้องส่งไปรักษาบำบัดที่โรงพยาบาล
พอออกมาไม่หายก็ดื่มอีกสุดท้ายพอดื่มจนติดจนเลอะเลือนจนคุ้มครั่งไป
เข้าออกจากการบำบัดมามากกว่าสิบปีแล้วเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก
จนล่าสุดเมื่อวานนี้คุ้มครั่งขึ้นมาอีกเพราะอะไรไม่ยอมกินยาตามที่หมอสั่ง
ทางบ้านก็เลยแบบช่วยหน่อยเถอะคุณตำรวจช่วยเอาตัวไปบำบัดอีกสักครั้งหนึ่งเถอะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกรงว่าจะปล่อยแบบนี้ต่อไปเดี๋ยวจะไปทำร้ายผู้คนเดี๋ยวจะรถชนเป็นอะไรไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นี่คือพิษของสุราคุณผู้ชมอย่างที่ปุ้ยบอกอย่าให้สุราหรือให้เหล้ามันกินเราค่ะ
ถ้าจะคิดจะดื่มก็ดื่มแต่พอเหมาะพอควรแล้วกัน ครับ ใช่เอาพอหอมปากหอมคอนะคะ